ในในส่วนนี้เนี่ยนะครับเรามีผู้ใช้ไฟฟ้า ห้า ประเภท
การขนาดเล็กขนาดใหญ่แล้วก็จะแล้วก็มีบ้านอยู่อาศัย
ในบ้านอยู่อาศัยเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสองประเภท
ประเภทที่หนึ่งก็คือใช้ไฟฟ้าไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบหน่วย
มีอยู่ประมาณสักสิบ สิบเอ็ดล้านครัวเรือน
แล้วก็ใช้ไฟฟ้าเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยขึ้นไป
คำว่าหน่วยเนี่ยทุกคนก็อาจจะสงสัยว่าไอ้หน่วยเนี่ยมันคืออะไร
หน่วยในการคิดไฟฟ้าเนี่ยนะครับ ก็คือกำลังไฟฟ้าที่คิดเป็นวัตต์
เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างเตาลีดเนี่ยเขาก็จะบอกว่า
ใช้ไฟกี่วัตต์ต่อชั่วโมง ทีวีใช้ไฟกี่วัตต์ต่อชั่วโมง
ไอ้ตัวนี้ครับคือกำลังไฟฟ้า
คูณด้วยจำนวนเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านที่เรามี พวกแอร์ทีวีตู้เย็นอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับ แล้วก็มาหารด้วย หนึ่งพัน คูณด้วยจำนวน จำนวนชั่วโมงที่ใช้ไฟฟ้าในหนึ่ง วัน ค่ะ ค่ะ
มันก็จะออกมาเป็นหน่วยนะครับที่เป็นร้อยห้าสิบหน่วย
ที่กันพูดถึงเนี่ยนะครับใช้ฟรีใช้อะไรกัน
คราวนี้ก็มาถึงว่าไอ้ตัวหน่วยเนี่ยคิดตังค์กันยังไง
ก็คิดตังค์กันที่ว่าหนึ่งถึงร้อยห้าสิบหน่วยเนี่ย
จะคิดอัตราที่สามบาทยี่สิบสี่สตางค์เกือบเกือบสามบาทยี่สิบห้าสตางค์
เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยขึ้นไปแต่ไม่เกิน สี่ร้อย หน่วย
คิดสี่บาทยี่สิบสองสตางค์ สี่ร้อยหน่วยขึ้นไปเนี่ยนะครับ ค่ะ
คิดสี่บาทสี่สิบสองครับตัวนี้
เป็นฐานในการคิดที่เราบอกว่าเรียกอัตราก้าวหน้า
ถ้าเราใช้เกินร้อยห้าสิบเป็นร้อยห้าสิบเอ็ดร้อยห้าสิบสองปั๊บเนี่ย
ไอ้ตัวที่เกินมาเนี่ยคิด สี่จุดสองสอง ทันที อ่า
นะครับพวกนี้คราวนี้ก่อนเกิดมาตรการเนี่ย
เราใช้ไฟฟ้ากันตามปกตินะครับเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย
ยังไม่ได้มีมาตรการอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติตรงนี้เนี่ยนะครับ
เราก็ใช้ชีวิตกันตามปกติเนี่ยคุณจอมขวัญก็ออกไปทำงานเจ็ดโมงเช้า
กลับบ้านทุ่มนึงกลับมาก็อยู่บ้านสั้น
เช้าก็ออกไปอีกแล้วเนี่ย ปกติมันก็จะไม่ไม่กระทบเท่าไหร่
แต่พอมีนโยบายตรงนี้มาในเดือนมีนาเนี่ยที่เริ่มมีการทำงานอยู่ที่บ้านเนี่ย
คนก็จะอยู่บ้านมากขึ้น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็มีการใช้ไฟ
ใช้อะไรต่างๆเหล่านี้เพิ่มขึ้นเนี่ยจำนวนหน่วยมันก็เพิ่มมากขึ้น
มันก็เป็นภาระประกอบกับหน้าร้อนอีกนะครับ
การใช้แอร์เนี่ยถ้าเปิดปกติเนี่ยแล้วมันร้อนเพิ่มขึ้นเนี่ย
คอมเพรสเซอร์ทำงานหนักเนี่ย กำลังการใช้ไฟฟ้าก็เพิ่มสูงมากขึ้น
อันนี้ก็เป็นที่มาของค่าไฟทำไมมันถึงกระโดดแพงขึ้นมาก
คืออันนี้ฉันแทรกถามท่านประหลัดนิดเดียวค่ะคือว่าตกลงแล้วเนี่ย
การไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นนคร คือในกรุงเทพปริมณฑล
หรือว่าต่างจังหวัดทั้งหมดทั่วประเทศเนี่ยแน่ใจว่าไม่มีการคิดอัตราค่าไฟฟ้าอยู่ดี
แบบแอบขึ้นหน้าร้อนแพงกว่าปกติอันนี้ไม่มีแน่
คิดตามที่เมื่อกี้ผมได้เรียนไปเนี่ยนะครับตัวอัตราที่ผมเรียนเนี่ยนะครับ
สำหรับบ้านที่อยู่อาศัย ค่ะคือ
คือลักษณะมันเหมือนกับเป็นขั้นบันไดคือพอเราใช้เกินกว่าเพดานที่เขากำหนดไว้

มันจะถูกคิดอีกอัตราหนึ่ง
ยิ่งใช้มากยิ่งเจอตัวคูณแพง

เราใช้เยอะเราเราอาจจะตกใจเพราะมัน

แอบขึ้นค่าไฟอันนี้คือไม่ใช่ไม่เกี่ยวเลย

เป็นรายไปถูกไหมคะ ก็ตรวจสอบเป็นรายๆไป
เจอเยอะไหมคะแจ้งเข้ามาช่วงนี้ค่ะ

แจ้งมาเนี่ยทางกระทรวงพลังงานเราดูนโยบายนะครับเราดูในเรื่องของการผลิต
ดูของเรื่องนโยบาย ทางมหาดไทยก็จะดูเป็นหน่วยจำหน่าย
คือการไฟฟ้านครหลวง ดูกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคดูในเรื่องต่างจังหวัด นี้นะครับ ค่ะ
ก็จะเป็นหน่วยจำหน่าย หน่วยจำหน่ายเนี่ยเขาก็จะมีหน้าที่ในการตรวจสอบมิ
ว่าคิดผิดไหมกระโดดไหมบางทีบ้านไม่มีคนอยู่
แล้วค่าไฟทำไมขึ้นอาจจะมีคนมาลักลอบใช้ไฟ
หรือไฟรั่วอันนี้ก็ต้องตรวจสอบกัน
เพราะไฟรั่วมันไม่เหมือนน้ำเนี่ยที่ว่านองออกมาแล้ว
ท่วมขึ้นมาอย่างเงี้ยเราจะเห็นไฟรั่วมันลงดินหมด
มันไม่มีใครเห็น ค่ะ ทีนี้ในในกรณีของถ้าสมมุติมี
คุณผู้ชมนะคะท่านไหนที่เห็นว่าเอ๊ะจดมิเตอร์ไม่ตรงกับไอ้
อันนี้คือก็ร้องเรียนตามช่องทางตามปกตินะ ค่ะท่าน ใช่ครับ
ทีนี้เรียนกลับมาที่เรื่องของการลดผลกระทบค่ะ
คุณผู้ชมคะดิฉันอาจจะครอบคลุมไม่ถึงนะคะ

เอาเบื้องต้นก่อนก่อนหน้านี้มันมีตารางตัวหนึ่งออกมาใช่ไหมคะ
ก่อนที่จะมีรอบหลังที่มาสมทบกันแล้วก็ใช้ร่วมกัน
ทีนี้สมมุติว่านะคะเมื่อก่อนนี้เนี่ยมันมีการมันมีการกำหนดเป็นเปอร์เซ็นต์ว่า
ค่าไฟลด สามเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ใช่ไหมคะคือ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็มีว่าเออถ้าคุณใช้กี่หน่วยไม่เกินเท่านี้
คุณหักลบเท่านี้แล้วคุณก็จะเจออัตราการคิดเท่านี้
คือตกลงแล้วนะตอนนี้เราเราใช้การคิดเยียวยาค่าไฟแบบไหนเป็นหลักคะ
มันเป็นสามเปอร์เซ็นต์ของต้นทุนในการเอามาคิดค่าโครงสร้างทั้งโครงสร้าง
ซึ่งมันสลับซับซ้อนมาก
เราก็เลยออกมาตรการที่เสนอคอรมอไปวันนี้
เนี่ยเอาคิดง่ายนะครับ

ก็ เอาเป็นหน่วยนี่แหละคิดง่ายเป็นตัวเงินมาตรงนี้
ก็เป็นที่มาของ เอ่อ การเสนอมาตรการวันนี้นะครับ

บ้านที่อยู่อาศัยที่เมื่อกี้ผมบอกเนี่ยนะครับ
ถ้าใช้ไฟฟ้าไม่เกินร้อยห้าสิบหน่วยเนี่ยนะครับ
ซึ่งมีอยู่สิบล้านครัวเรือนเนี่ยนะครับ ใช้ไฟฟรีไปเลยสามเดือน
มีนาเมษาพฤษภา สมมติครับมีคำถามบอกว่า

ถ้าเพิ่งเอิญเดือนมีนาเนี่ยเกินมา หนึ่งร้อยห้าสิบห้า หน่วย
อีกห้าหน่วยต้องจ่ายไหมอะไรอย่างนี้ไม่เลยนะครับ
เพราะพวกนี้เนี่ยแอมเขาต่ำอยู่แล้วหมายถึงว่าใช้เต็มที่ยังไงเนี่ย
มันก็โหลดไม่เกินไม่เกินไม่เท่าไหร่นะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านใช้ไฟอยู่
จ่ายอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยเนี่ยนะครับ ที่เงินคิด
สตางค์ออกมาแล้วเนี่ยจ่ายรายเดือนเนี่ยไม่เกินห้าร้อยบาทเนี่ย
คุณผู้ชมตารางนี้ที่เราเห็นเนี่ยนะคะเอ่อ
มาตรการที่ห้าเนี่ยนะคะจากเดิมห้าสิบเป็นเก้าสิบเนี่ยคือล่าสุดนะตอนนี้ถ้าเราจะพูดคือหนึ่งร้อยห้าสิบถูกไหมคะท่าน

ตัวตัวเลขจะเปลี่ยนแค่ข้อห้านะคะคุณผู้ชมจากเก้าสิบต้องเป็นตัวเลขหนึ่งร้อยห้า
ทีนี้สมมุติเราอันนี้ก่อนนะคะประหลัดก็คือว่าสมมุติเรียนใช้ร้อยเมื่อสักครู่ที่ท่านบอกร้อยห้าสิบห้าหน่วย ใช้ร้อยห้าสิบห้าหน่วยเท่ากับว่าเวลาจ่ายเงินจ่ายกี่หน่วยคะ ครับ

เพราะว่ามันถูกกำหนดโดยไอ้ตัวแอม
ว่าใช้ได้อย่างมากเนี่ยในพวกเป็นแอมขนาดเล็กนะครับ
ใช้เกินยังไงไปเนี่ยมันก็ไม่เกินสองร้อยอะไร

มันขึ้นอยู่กับบ้านใช่ไหมคะที่ท่านบอกว่า

มันมีขนาดของแอมของแต่ละบ้านด้วยใช่ไหมคะ

ถ้าขนาดไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยมันอยู่ที่ไม่เกิน สิบห้า แอมป์เนี่ย
ใช้ยังไงไปเนี่ยก็ไม่เกินประมาณสองสามร้อยสองสองร้อยหน่วยเนี่ย
ครับสองร้อย สองร้อยห้าสิบหน่วยเนี่ยพวกเนี้ย ที่เป็นห้าแอมป์ไปเนี่ย ให้ไปเลย